หลายคนก็วางแพลนพาครอบครัวไปเที่ยว

บุ๋มปนัดดาค่ะก็ถือโอกาสวันหยุดยาวห้าวัน

โฟกัสที่คุณแม่เนี่ยค่ะทำไมถึงแซ่บไฟลุกขนาดนี้
เลยใบตอง จริงมีเฮแน่นอน
นี่เอฟสุดจนยังไงรู้ไหมคะพี่แจ๊กกะรีน
มีคนเอาไปตีเป็นตัวเลข
ตียังไงเอ๊ะงงเหมือนกัน
คืออย่างนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ยแม่ถือโอกาสใบ้จากทุน

ดันเอ้าซะอย่างนั้น ใช่เพราะว่ามันมันสี่หกเลข
ส่วนที่มีการอัดคลิปอวดบิกินี่รัวเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
บางคนชอบว่าพี่บุ๋มไปตบ
ตบเอวตุ้งเอวให้ดูเป็นคลิปวิดีโอ
จะได้รู้ว่าคลิปวิดีโอมันตบมันตุ้งกันไม่ได้นะจ๊ะ
ดูแลตัวเองให้สวยเสด็จให้ได้ตามแม่บุ๋มกันแล้วกันสำหรับสาวอวบทั้งหลายจ้า
ถ้วนค่ะสองหกสี่หรือสองสี่หกดิฉันจำไม่ได้
ฉันก็เอาเบอร์มาบอกชาวบ้านเขาว่าเออออกประมาณนี้
ก็มีคนบอกแม่เลขทุนดำน้ำของแม่ออกด้วยอย่างนี้

กลางทะเลค่ะที่เราจะใช้ในการดำลงไปเพื่อจับเนี่ย

บุ๋มเป็นคนเป็นทรงอะค่ะทรงหุ่นสาวโบราณนะคะ
หุ่นทรงนาฬิกาเนาะเออทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นชุดบิกินี่